มาดูเรื่องราวที่เกิดจากคลิปคลิปหนึ่งที่แชร์ในโลกออนไลน์นะคะ
แล้วก็มียอดวิวถึงสี่ล้านวิว

เกี่ยวกับเรื่องของครอบครัว

เขาถ่ายคลิปไว้หลังจากที่เดินทางไปตามสามี

แต่ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเป็นอย่างไร
แล้วทำไมถึงยอดวิวถึงสูงขนาดนี้นะคะ

คือเป็นช่วงของชีวิตที่ลำบากสุดนะ

จะโตเถียงจะโตเถียงก็ไม่ได้โตเถียงแบบรุนแรง
คือแบบเผชิญหน้ากันจริงอะค่ะช็อตนี้
ไม่รู้จะพูดอะไรไม่รู้จะถามอะไร

แล้วก็มีคนดูสี่ล้านวิวด้วยกันนะคะ
เป็นคลิปที่คือรายละเอียดของคลิปก็คือ
มีผู้หญิงคนหนึ่งอายุยี่สิบเก้าปีเป็นชาวสุรินทร์
คลิปนี้ถ่ายโดยหลานชายของฝ่ายสามีนะคะ
ขณะที่เขาพากันไปพบสามีของตัวเอง
ซึ่งสามีไปนอนบ้านของพันรยาน้อย
โดยฝ่ายพันรยาหลวงเก็บอารมณ์ไม่อยู่

ก็คือใช้เท้าเตะไป

อ่านะคะแต่ว่าสามีก็กันเอาไว้นะคะ
จากนั้นพันรยาหลวงค่ะก็ได้เดินออกจากห้องพักของพันรยาน้อย
หลังจากที่เผชิญหน้ากันแล้วโตเถียงในบางส่วน
ถามในบางคำถามแต่ว่าบางคำถามก็ไม่ได้คำตอบนะคะ
โดยเอาคลิปนี้ที่เกิดขึ้นไปแชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย
และไม่คาดคิดว่าจะมีคนสนใจ และมีคนมาดูถึง สี่ ล้านคน
ส่วนใหญ่ก็ตำหนิฝ่ายสามีนี่แหละนะคะบอกว่า
ทำไมถึงแอบไปมีเมียน้อยทั้งที่มีลูกด้วยกันแล้วนะคะ
ผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดสุรินทร์พบกับภรรยาหลวงค่ะ
ที่อำเภอศรีขอรภูมินะคะเขามีการนัดเจอกันนี่แหละค่ะ
อยากจะสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ผู้หญิงคนนี้นะคะซึ่งเป็นพันรยาหลวง
อุ้มลูกสาวมาด้วยอายุสามขวบ
เปิดใจกับทางทีมข่าวนะคะแล้วก็พูดถึงความรู้สึกทั้งน้ำตา
บอกว่าอยู่กันมาสิบสามปี
มีลูกสองคนคนโตอายุสิบสองปีคนเล็กสามขวบ
สร้างชีวิตมาด้วยกันด้วยความยากลำบาก
แต่ตั้งแต่ไม่มีทรัพย์สินไม่มีเงินทองอะไร

แต่ก็แอบไปพบกับสาวด้วยการสนทนากัน

พอเดินทางเข้าไปทำงานที่นิคมอุตสาหกรรมนวรรณคร
พระนครศรีอยุธยาสามีก็ติดต่อสาวคนนั้น

จนมีลูกสาวกับผู้หญิงคนนี้ด้วยอีกคนค่ะ
แต่ก็ไม่ได้สำนึกอะไรเลย เขาเอาผู้หญิงมานอนด้วยหรือไง
คือทำนองว่าไม่ได้เอาผู้หญิงไปนอนด้วยเหมือนกับว่า เปิดโรงแรมเปิดห้องอะไรประมาณเนี้ย
แล้วก็ หอบเอาผู้หญิงคนนั้นขึ้นไปทำงานอยู่ในนวะด้วยกัน ก็ไปกินอยู่กับเขา
ไปนอนอยู่ในห้องกับเขาทุกครั้งบ่อยมาก
ทุกครั้งที่อยู่กันคนละกะ คือทำร้ายจิตใจเราทำร้ายความรู้สึกเราอะ
อย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น เราก็เหมือนจะใจอ่อนให้โอกาส
ให้อภัยพอกลับมามาอยู่ด้วยกันก็เอาอีก
ก็กลับไปเป็นเหมือนเดิม หญิงสาวที่สามีนอกใจบอก
ด้วยนะคะว่าสำหรับเรื่องของการฟ้องร้องบรรดายญาติญาติบอกว่าอย่าไปฟ้องให้
ลำบากเลยฟ้องไปก็ไม่ได้อะไรจากสามีเพราะว่าสามีก็ไม่มีอะไรเหมือนกัน
นะคะพร้อมยังพร้อมกับย้ำด้วยว่าสิ่งที่อยากให้สามีรับรู้ไว้ก็คือนี่
เป็นรักครั้งแรกและก็เจ็บปวดมากค่ะ ครับ